วันนี้ ยี่สิบหก มิถุนายนวันต่อต้านยาเสพติดสากลนะฮะ ค่ะ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ายาเสพติดมันก็มีอยู่ทั่วโลก
บ้านเรานี่ก็ไม่ใช่น้อยมีข่าวจับกันทุกวันนะฮะรายเล็กรายใหญ่
แต่ว่าวันนี้มีการเปิดเผยจากตำรวจ
เกี่ยวกับการจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด
ที่จะส่งยาเสพติดไปยังประเทศจีน
ล็อตเลยเนี่ยชุดปราบรามยาเสพติดเขาสืบสวนสอบสวน
จนไปได้หลักฐานสำคัญคือคลิปนี้นะฮะ นี่คือพื้นที่
บริเวณลานรับฝากตู้คอนเทนเนอร์ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ค่ะจะส่งของใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไปที่จีนนะฮะ
ปรากฏว่าแก๊งค้ายาเสพติดแก๊งนี้ลักลอบบรรจุยาไอซ์
ปนไปกับสินค้าพวกรองท้องรองเท้ากล่องพัสดุต่างนะครับ
ทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม คิดรวมๆก็คือประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม
หรือว่าหนึ่งตันอืมค่ะมูลค่าของยาไอซ์นะครับ
กว่าสองพันล้านบาท คือถ้าหลุดไปถึง ต่างประเทศที่จะส่งไปเนี่ย
มันจะพุ่งขึ้นสูงกว่านี้อีก แล้วพอขยายผลเนี่ยนะครับ อืม
ท่านผู้ชมครับพบว่ามีผู้ที่มาตรวจรับสินค้านะครับ
อ่าแล้วก็ถูกถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน
จนนำไปสู่การจับกลุ่มเนี่ยนะครับเป็นผู้ต้องหาสี่คน
เป็นคนจีนสองคนกับคนไทยอีกสองคนนะฮะ
คนไทยสองคนนะครับคนหนึ่งชื่อว่าในจ้อยนะ
นามสกุลแทร่โฟ้งอายุหกสิบสองปีอีกคนนึงชื่อนายสุบันมหาชนน
อายุ ห้าสิบเจ็ดปีนะฮะซึ่งปรากฏว่าพอไปดูชื่อนายสุบันมหาชนน
อายุห้าสิบเจ็ดปีเนี่ย เขาคืออดีตผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อ
ของพักเสรีรวมไทย ค่ะ อยู่ลำดับที่ห้าสิบนะฮะ
แล้วก็มีข่าวว่าถูกวางตัวไว้ว่าจะให้ลงเขตพื้นที่เลือกตั้ง
ในพื้นที่เขตสามลำปางด้วยนะถ้าจะมีการเลือกตั้งสสเขตในครั้งหน้า
นะครับ แต่บัญชีรายชื่ออันดับที่ห้าสิบเนี่ย
อันนี้เข้าไม่ถึงนะครับ นายสุบันนะครับตามหลักปกติแล้ว
ประกอบธุรกิจซื้อขายรถยนต์มือสองในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ค่ะ
ทีนี้ตำรวจเขาก็ไล่ตรวจสอบแล้วก็เกาะติดความเคลื่อนไหวอยู่
เพราะว่าพอหลังวันเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะเลือกตั้งใหญ่เนี่ย
ไม่กลับพื้นที่ตัวเองเลย มาวนเวียนวนเวียนอยู่แถวจังหวัดชนบุรี
ค่ะ แล้วก็ไปเจอคลิปหลักฐานนี่แหละที่ไปตรวจสอบสินค้าในตู้คอนเทนเนอร์
แล้วก็ นำไปสู่การตรวจค้นจับกลุ่มแล้วก็พบยาเสพติดล็อตใหญ่นะฮะ
เป็นยาไอซ์นะครับ คือถ้าขายในไทยเนี่ย
ราคาก็แพงอยู่แล้วแต่ถ้าหลุดไปถึงลูกค้าชาวจีนเนี่ย
แพงกว่านี้อีกนะครับ ก็ พอมันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น
นั่นก็คือแสดงว่ามีการลักลอบใช้พื้นที่ของเราเนี่ย
ในการลำเลียงขนส่งยาเสพติดจำนวนมากนะครับ
ส่วนกรณีที่หนึ่งในผู้ต้องหา เป็น อดีตผู้สมัคร
สอบบัญชีรายชื่อของพักการเมืองนะครับ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทยบอกว่า
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของตัวบุคคลไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมือง
ของพรรคเสรีรวมไทยหากเปรียบไปก็เหมือนกับ
กรณีของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
กรณีการถือครองหุ้นสื่อ ซึ่งในส่วนของตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่ม
ยืนยันว่าตัวเองไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าด้วย

พาะตัว ตรวจสอบคุณมีคุณสมบัติเบื้องต้น ในการที่เป็นผู้สมัครไหม แค่นั้นเอง เราจะไม่สามารถไปตรวจสอบได้หรอกว่าบุคคลนี้นะเคยมีประวัติอาชญากรอะไรบ้าง เคยไปทำผิดกฎหมายอะไรบ้างอย่างนู้นอย่างนี้บ้างเราไม่มีเวลาเพราะว่าอะไรพอประกาศรับสมัครพอคนมารับสมัครเอาแล้วเดี๋ยวก็รับสมัครแล้วอะไรต่าง
โอกาสที่ไปตรวจสอบคุณสมบัติบุคคลเหล่านี้เท่าไหร่ คือถ้าในส่วนของพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยหัวหน้าพรรค พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าคือกรณีการจับกุมอันนี้ก็รู้ตั้งนานแล้วนะ
เพราะว่ามันก็เป็นคลิปตั้งแต่สิบห้าสิบหกมิถุนายนแล้วแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมีการเปิดเผยอะไรกันออกมาในช่วงเวลานี้
แล้วก็มีขบวนการในการไล่ตรวจสอบภาคการเมืองที่อยู่ตรงกันข้าม
กับพักไหนพักหนึ่งหรือไม่อย่างไร